ปฏิบัติการสะเทือนวงการศรีกากีที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้
ตำรวจนำหมายค้นและหมายจับเข้าตรวจค้นทั่วประเทศหกจังหวัด
รวม สามสิบ จุด โดยเฉพาะจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็คือบ้านของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
เรื่องนี้ถามว่าคณะตรวจค้นรู้ไหมว่าเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี

บอกว่าการจับกลุ่มตรวจค้นครั้งนี้
เป็นการขยายผลเว็บไซต์พนันออนไลน์
จับกลุ่มผู้ต้องหาสามรายเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ก่อนขยายผลผู้ที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์
ออกหมายจับกับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มอีก ยี่สิบสาม คน
จำนวนนี้เป็นตำรวจแปดนายนะครับ

พบว่าขบวนการนี้แบ่งหน้าที่กันทำชัดเจน
ออกเป็น สี่ กลุ่มความผิดก็คือ หนึ่ง บริหารจัดการเว็บพนันออนไลน์ สอง
จัดหาบัญชีม้าสามจัดการธุรกรรมการเงินและบัญชี
แล้วก็สี่ผู้ได้รับผลประโยชน์จากบัญชีม้า
จากการสืบสวนจากหลักฐานบ่งชี้ชัดเจนว่า แปด นายตำรวจ
นายซึ่งจริงมีชื่อขึ้นไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะ
มีพฤติการลักษณะเป็นผู้บริหารเว็บไซต์พนันออนไลน์

นายมีผลประโยชน์เชื่อมกันในแต่ละกลุ่ม
และบางนายมีพฤติการโดยพบว่ากระทำผิดมานานกว่าสองเดือนแล้วนะครับ
ทีนี้ถามว่าการตรวจค้นเมื่อช่วงเช้าเป็นการจับกลุ่มบุคคลตามหมายจับ
หลังสืบทราบเพราะว่าบุคคลดังกล่าวพักอาศัยที่บ้านหลังนี้
โดยไม่ทราบว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็คือบิ๊กโจ๊กอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวเพราะอะไรคุณ
เพราะชื่อตามทะเบียนบ้านเป็นของบุคคลอื่นซึ่งเป็นพลเรือน
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งรองพบตรหรือว่าบิ๊กโจ๊กแต่อย่างใด
ซึ่งขณะนี้สามารถจับกลุ่มได้ สิบห้า คน ในจำนวนนี้เป็นตำรวจอย่างน้อย หนึ่ง คน
และจะทยอยนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้านะครับ
พลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าส่วนจะเชื่อมโยงกับรองผบตรหรือบิ๊กโจ๊กนั้นหรือไม่นะ
ขณะนี้ยังไม่พบแต่ต้องมีการขยายผลตรวจสอบอย่างละเอียด
เพราะนอกเหนือจากหลักฐานที่นำมาใช้ขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาไปก่อนหน้านี้
ตำรวจยังมีพยานหลักฐานให้เชื่อว่าบ้านหลังดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดด้วย
คุณผู้ชมฮะอย่างที่เขาบอกไปบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยชื่อตามทะเบียนบ้านเป็นของบุคคลอื่น
เป็นชื่อของพลเรือนดังนั้นจึงไม่รู้ว่าเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
แต่เมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์สดนะ
ควันออกหูบอกไม่รู้ได้ยังไงว่าเป็นบ้านของผม
คุณผู้ชมฮะส่วนตำรวจที่ถูกออกหมายจับแปดนายรายชื่อที่ออกมาโอ้โหเป็นตำรวจใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นตำรวจแปดนายนะคะที่ถูกระบุว่าเป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ระดับเนี่ยยศตั้งแต่พลตำรวจตรีไปถึงร้อยตำรวจเอกนะ ใช่นะฮะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับ
และอย่างหนึ่งคุณคือผบตร ให้สัมภาษณ์แล้วนะ
พบตรให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ
นี่คุณภาพใหม่ล่าสุดเมื่อช่วงก่อนบ่ายนิดเดียวเองนะฮะ
พบตรยันตำรวจออกหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
ไม่เกี่ยวกับการขัดแข้งขัดขากันในสตชหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และขอให้อย่าไปโยงเรื่องของการแต่งตั้งตำแหน่งพบตร.
ที่จะถึงในสิ้นเดือนนี้ ยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ

อันนี้ต้องไปสู้กันตามคดีนั่นเองนะคะ